ที่ชนบุรีกันหน่อยนะคะมีผู้ชายคนนึงคลุ้มคลั่งค่ะ
บุกไปบ้านอดีตภรรยาที่แยกทางกันไปแล้วอะค่ะ
บุกไปเอาเหล็กฟาดกระจกบ้านเขาจนแตก
บุกไปในบ้านเอาน้ำมันราดบ้านขู่จะเผาด้วยนะคะ

คุณผู้ชมได้ยินทั้งเสียงเห็นทั้งพฤติกรรมชัดเจนมากเนี่ย
ผู้หญิงคนนี้พยายามที่จะดันประตูพยายามจะดึงเอาไว้ไม่ให้คนข้างนอกเปิดเข้ามาได้
ส่วนคนข้างนอกก็โวยวายอย่างบ้าคลั่งเลยนะบอกให้เปิดบอกให้เปิด
ฉันจะฆ่าเธอแล้วก็กวัดแกว่งเหล็กที่อยู่ในมือเข้ามา

แล้วคุณผู้ชมจะสังเกตว่ามีชายพิการนั่งอยู่บนโซฟาด้วยนะคะ
ภาพต่อไปกล้องวงจรปิดเนี่ยก็คือผู้ชายคนนี้ทุบกระจกจนแตก
แล้วก็ใช้มือบิดลูกบิดเปิดประตูเข้ามา
แล้วก็มาถามชายพิการเนี่ยว่าแบบผู้หญิงคนเมื่อกี้ไปไหนแล้ว
ซึ่งชายพิการก็บอกว่าไม่อยู่แล้ว อืม
มาในบ้านเห็นไหมโอ้โหเข้ามาแล้วเดินเข้ามาอย่างนี้เลยอะ เนี่ย
ไปถามคนที่เขาพิการว่าแบบไปไหนผู้หญิงคนนั้นไปไหนแล้ว
เขาบอกไม่อยู่สุดท้ายผู้ชายคนนี้ก็โวยวายออกไป
แล้วก็ไปเอาขวดน้ำมันที่ราดในบ้านเสร็จแล้วเนี่ย
ไปตีคนที่อยู่ข้างนอกอีกอะค่ะ
ทีมข่าวเราเดินทางไปที่บ้านเกิดเหตุนะคะอยู่ในอำเภอเมืองชนบุรี
ไปเจอกับนายสุธานาคาจรูนสิทธิ์วัยสี่สิบเก้าปี
พ่อของผู้หญิงที่พยายามจะดันประตูและเป็นคนที่ถูกขวดน้ำมันตีหัวด้วย
พาไปดูร่องรอยที่ถูกบุกเข้ามาทุบทำลายข้าวของในบ้าน

คนที่ก่อเหตุชื่อนายอาทิตย์คำนึงกิจอายุยี่สิบแปดปี

โทรหาลูกสาวลูกสาวไม่ยอมรับ

คว้าเหล็กที่เขากำลังเชื่อมอยู่หน้าบ้านเนี่ย

ฟาดประตูลูกสาวที่อยู่ในบ้านก็พยายามเนี่ย

ก็อยู่ในอาการหวาดกลัวเลยอะค่ะ

ราดหน้าบ้านแล้วก็ราดในบ้าน
ตะโกนลั่นเลยบอกว่าจะเผาบ้านให้หมดเลย

ตีที่ศีรษะนายสุธาด้วย

คนข้างบ้านเขาเห็นเหตุการณ์ก็มาช่วยกันแยก

หลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยเขาก็ไปแจ้ง
ทีนี้ถ้าย้อนกลับไปคุณผู้ชมนายอาทิตย์คนนี้เนี่ยไม่ไม่ได้

คุณผู้ชมจำได้ไหมที่เราเคยเล่าข่าวไปว่า

ก่อเหตุเอาน้ำมันราดรถกระบะที่เป็นชื่อของ

สาเหตุคือจะเผารถของภรรยา
แต่สุดท้ายไปนั่งจุดสูบบุหรี่ในรถที่

แม่ของนายอาทิตย์เนี่ยมาชดใช้ให้แล้ว
ก็เลยไม่ได้เป็นเรื่องเป็นราวอะไรกัน

ตอนนี้เขากับครอบครัวลูกสาวหลานชายกลัวมาก
เพราะต้องออกไปขายของทำมาหากิน

บุกมาที่บ้านแล้วมาเผาบ้านตามคำข่มขู่เมื่อไหร่

คือสิบสองสิงหาคมนะครับคุณผู้ชม

แค่แบบเลิกกันแล้วเขาไม่ยอมเลิกตามราวีเหรอ

นายอาทิตย์เนี่ยเสพยาเสพติดปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละ
เสพยาเสพติดเสพยาทีไรคลุ้มคลั่งทุกที
ไม่ได้ดั่งใจทีไรอารวาสโวยวายแบบนี้

กลัวอยู่เพราะว่ากลัวจะมาแบบวางเพลิงเพราะเขาเผารถสี่ประตูไป
เขาบอกเดี๋ยวจะเอามาให้ไม่เหลืออะไรเลย อยากฝากบอกตำรวจไง ก็
จะฝากบอกตำรวจให้รีบจับกลุ่มคนคนนี้ว่าว่าอันตรายมาก
เพราะว่ามันเป็นภัยสังคมอะ เป็นหนักเลยอารวาสผมมาทุก
สี่ห้าหนครั้งนี้แล้วเนี่ย แต่ตำรวจไม่ทำอะไรเลย
ทำอะไรไม่ได้เลยครั้งนี้เอาเรื่องถึงที่สุดครับ
เพราะว่า เพราะว่าที่ที่ที่ผมไม่เอาเรื่องลูกสาวขอไว้
ขอไว้ผมก็ใช่ใช่ที่สี่ห้าเที่ยวเนี่ยลูกสาวขอไว้ แต่หนเนี่ย
มันขึ้นมึงขึ้นกูกับผมแล้ว ทำร้ายผมแล้ว ผมไม่เอาไว้แล้ว
ฟังตำรวจบ้างนะคะว่าตำรวจเขาทำอะไรบ้างพันตำรวจเอกอเนกบุตรอิน
นายอาทิตย์เนี่ยเกาะเหตุสองท้องที่สองคดี มีที่สภ.พานทอง
คดีเผารถตั้งแต่ สิบสอง สิงหาคม
แล้วก็สพดอนหัวล่อคือล่าสุดที่บุกบ้าน

เอาขวดน้ำมันฟาดหัวพ่อตาแล้วขู่จะเผาบ้าน
เรื่องนี้เนี่ยไปที่คดีราดน้ำมันและไฟไหม้รถกระบะก่อนละกัน
ถึงแม้ว่าแม่นายอาทิตย์จะชดใช้ให้กับครอบครัวผู้เสียหายแล้ว
แต่คดีนี้ถือเป็นคดีอาญานะคะยอมความไม่ได้
พนักงานสอบสวนเจ้าของคดีที่สพพันธองเนี่ย
รวบรวมหลักฐานขออำนาจศาลออกหมายจับแล้วแต่ยังไม่เจอตัวค่ะ
แต่ก็ตอนนี้มาประสานกับตำรวจสพดอนหัวล่อแล้ว
เพราะว่าก็มีคดีนี้อีกคดีหนึ่งที่ว่าไปบุกบ้านเขา
ตอนนี้กำลังเร่งติดตามจับตัวนายอาทิตย์อยู่นะคะ